พอก้มลงไปดูในข้อความไลน์ จ้า
ที่คุณผู้ชมส่งมานะครับว่าอาชีพเสริมที่มันเพิ่มเติมรอยยิ้มให้กับคุณผู้ชมคืออะไร
มีคนหนึ่งส่งมานะครับคุณดีเด

ผมคิดว่าเขาน่าจะอยู่ในกลุ่มชมรมคนรักเมีย

คุณดีเดย์ส่งมาว่าอาชีพเสริมเพิ่มเติมรอยยิ้มของเขานั่นก็คือการเป็นลูกจ้างภรรยาครับ

ยิ้มให้ภรรยา น่ารัก
มากอาชีพเสริมอีกท่านหนึ่งก็คือบอกว่าเลี้ยงลูกนี่แหละค่ะ
บางคนก็บอกว่านวดสามีสิคะได้ตังค์

ชมรมคนรักภรรยาคนรักสามีคนรักลูก ครอบครัวดีดีนะดูรายการของเราก็
ไปด้วยเพราะว่าคุณผู้ชมค่ะจะบอกว่ารายการของเราเนี่ยเสิร์ฟข่าวสารครบรสจริงๆ พูดถึงเรื่องทำมาหากินก็มีเหมือนกันเพราะว่าบ้านเราเมืองไทยเนี่ยเป็นอาชีพอิสระมีเป็นประเทศที่เสรีครับ

อย่างดีเลยเป็นอะไรไปดูกันในตลอดพารวย

วันนี้เนี่ยไม่ได้มาซื้อผักซื้ออะไรไปทำกับข้าวหรอกค่ะ
แต่ตลอดพารวยวันนี้พาคุณผู้ชมมารู้จักกับนักพับดอกบัวค่ะ
เธอคนนี้นะคะสามารถที่จะทำให้ดอกบัวธรรมดาธรรมดา
เป็นดอกบัวที่สวยงามได้หลากหลายรูปแบบมากเลย
และที่สำคัญสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับเธอด้วยนะคะ
เอาเป็นว่าไม่ต้องเสียเวลาไปพบกับเธอกันเลยค่ะ
พี่ดาค่ะ สวัสดีค่ะ
ธิดาเป็นคนหนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่เรียกว่าประสบความสำเร็จจากการทำอาชีพพับดอกบัวขาย

ก็ดูจากเพื่อนมาอีกทีแล้วก็มาหัดทำมาดัดแปลงไปเรื่อยค่ะ
ค่ะ ไปได้ต้นแบบหรือว่าไปได้วิธีการพับมายังไง
ก็พับเป็นแล้วก็ดัดแปลงมาเรื่อย

พี่ดาก็จัดหนักแบบเต็มๆเลยค่ะ
ถ่ายทอดวิชาให้ดิวแบบไม่มีกั๊ก
เริ่มด้วยการพับดอกบัวแบบกงจักร
ต้องบอกเลยนะคะว่ายากสุดเลยค่ะ

พับดอกบัวเป็นกุหลาบ
อย่างกุหลาบเนี่ยที่กำลังพับอยู่เนี่ย

ถ้าขายเป็นช่อแบบนี้เลย
ก็สามสิบบาทมั่งแล้วแต่ อ๋อ สามสิบ

เราได้ดอกบัวไปถวายพระ
ไปใส่แจกันบูชาที่หิ้งพระที่บ้านเนี่ยโอ้โห

เสร็จแล้วค่ะดอกบัวรูปกุหลาบนี่แบบกุหลาบ

สิบกว่าแบบ ค่ะ
พี่ดายังเล่าว่าสมัยก่อนนะคะ
กว่าจะพับดอกบัวได้แต่ละแบบเนี่ย
ต้องทิ้งดอกบัวเป็นร้อยดอกเลยทีเดียวค่ะ
แต่ด้วยความมุ่งมั่นขยันอดทน
และฝึกฝนจนเกิดความชำนาญของพี่ดา
จึงทำให้ก้าวผ่านเรื่องยากได้
และสามารถสร้างรายได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ
พี่แดนเห็นว่าทำมานานขนาดนี้เนี่ย
เรียกว่าชีวิตก็ประสบความสำเร็จมั่ง
มีมีบ้านมีรถส่งลูกเรียนจนจบก็เพราะอาชีพนี้เลย

ที่ทำให้พี่ดาประสบความสำเร็จ

ส่งเสียลูกจนจบปริญญาตรี

ไม่เคยเป็นหนี้สักบาทเดียวเลยในชีวิตค่ะ
อาชีพนี้ให้ความสุขยังไงพี่ดาบ้าง ก็ดีอะจึงได้ทำมา

เราขายดอกบัวถวายพระเนี่ย
ดอกบัวเป็นดอกไม้ที่สูงที่สุด

เหมือนเราเองก็ได้ทำสิ่งที่ดี

สาธุชนชาวพุทธเอาไปบูชาพระ
เราก็เหมือนได้อานิสงส์ไปด้วย ใช่

พี่ดาแม่ค้าพับดอกบัว
อีกหนึ่งอาชีพที่รังสรรค์และต่อยอดความคิด

ด้วยการพับที่วิจิตรสวยงามและประนีต
จนกลายเป็นนักพับดอกบัวแห่งปากคลองตลาด
พี่ใดอยากจะฝากอะไรสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอาชีพ
เกี่ยวกับงานประดิษฐ์งานหัตถกรรมแบบนี้บ้าง
ก็อยากถ้าจะทำงานพวกนี้ต้องตั้งใจทำ
ต้องทำด้วยใจรักเราต้องสู้เราต้องอดทน
ก็ทำแล้วดีลูกเราตั้งใจอะไรก็ได้หมด
เราตั้งใจอะไรก็ทำได้อะไรก็สำเร็จได้
สุดยอดมากเลยพี่ดาขอบคุณมากเลยนะคะ
นี่คุณผู้ชมค่ะถ้าท่านใดนะคะ
อยากจะมาเรียนรู้เรื่องของการพับดอกบัว
อาจจะเอาไปใช้พับดอกบัวบูชาพระที่บ้าน
หรือว่าอาจจะทำเป็นอาชีพที่บ้านคุณผู้ชมก็ได้
พี่ดาไม่ห่วงเลยนะมาพูด คุยกันได้ไม่ห่วงจ้ะมา

ก็อยากเชิญชวนคุณผู้ชมมาร่วมสนุกกับทางรายการ

ใครสนใจติดตามกติกาได้ในรายการตลอดข่าวค่ะ

โอ้โหสุดยอด
จริงเลยพี่ดานักพับดอกบัวแห่งปากคลองตลาด

ใครที่สนใจการพักดอกบัว
อยากจะต่อยอดไปสร้างอาชีพพับดอกบัวแบบนี้บ้างนะคะ
รายการตลอดข่าวของเราก็มีกิจกรรมดี
มาให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกและเป็นส่วนหนึ่งกันด้วย
กติกาง่ายแสนง่ายเพียงแค่คุณผู้ชมนั้นมีใจก่อน
ตั้งใจสนใจอยากจะเรียนรู้อาชีพนี้จริงคุณผู้ชมค่ะ
ไปลุ้นว่าจะได้ร่วมฝึกอาชีพกับพี่ดานะคะ
ตอนนี้เราขึ้นข้อมูลให้กับคุณผู้ชมแล้ว

เสน่ห์การพับดอกบัวคืออะไร แล้วข้อสองอันนี้ก็สำคัญ บอกว่าทำไม ครับ
ถึงอยากจะต่อยอดอาชีพนี้ ตอบคำถามมาสองคำถามนี้ ข้อนะ ใช่ค่ะ ตอบมาแล้วเราก็จะคัดเลือกผู้โชคดีสองคน

การพับดอกบัวเพื่อสร้างอาชีพสร้างรายได้แบบฟรี
เหตุผลไหนโดนใจนะคะเราก็จะมอบให้กับท่านเลยนะคะ
ที่จะได้รับโอกาสในการไปเรียนรู้การพับดอกบัว
ประกาศรายชื่อกันวันศุกร์ที่ สิบห้า มีนาคมนี้
ทางเฟซบุ๊คแฟนเพจตลอดข่าว

ฟรีเลยจ้าไม่เสียสตางค์แถมยังได้โอกาสสร้างอาชีพด้วย

ประกาศผลวันศุกร์ที่ สิบห้า มีนาคมนี้

คือเราเนี่ยนะอยากจะได้คนที่มีความตั้งใจจริง
ที่อยากจะหาอาชีพเสริมสร้างรายได้

เราก็เลยตั้งคำถามเอามาสองคำถามแบบนี้
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าจะตอบคำถามมานะ

เขียนข้อความที่มันมีเหตุผลมา

ไปเรียนวิธีการพับดอกไม้เนี่ย นี่ไง คือ จริงๆแล้วอาชีพต่างๆหลากหลายอาชีพมันมีคุณค่านะแต่ว่า ถ้าเกิดว่าใครที่มีความสนใจเรื่องของอยากจะพับดอกบัวให้ได้ โอ้โ ฮ ใช่ค่ะ
แบบนี้เพื่อจะไปต่อยอดเป็นอาชีพเสริม
แบบพี่ดาเขาอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม
แล้วสนใจตั้งใจจริงนะ

ที่มีความมุ่งมั่นความตั้งใจจริงสองท่าน

รูปแบบเหมือนที่คุณนิวนาวทำมา เนี่ยเป็นอีกหนึ่งโอกาสดีๆนะที่ตลอดข่าวของเราเนี่ยนำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมไม่ใช่แค่บอกว่าใครทำอะไรที่ไหนแล้วได้อะไร แต่ว่าเรายังเปิดโอกาสให้กับ ใช่
คุณผู้ชมได้มาเรียนรู้ต่อยอดที่จะประสบความสำเร็จต่อไปด้วย

แบบของรางวัลเล็กน้อย
มอบให้กับคุณผู้ชมที่ติดตามกันมานะคะ
กับการสร้างอาชีพสร้างรายได้แบบนี้

รอลุ้นกันวันที่สิบห้ามีนาคมจ้า